ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเด็กคนหนึ่งเขาเหมือนกำลังสื่อสารกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง
แถมยังมีการพูดถึงตัวลงตัวเลขด้วย
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นที่ไหนไปดูค่ะ
เหรอ ใจดีเหรอ ยิ้มให้หนูไหม ใจดี นี่ไงทาลิปด้วย ให้ไปนั่งกับคุณยาย คุณยายตานีคุยว่าไง บอกว่าให้มานั่งกับคุณ
ยาย คุณยาย ลองมาให้สองพันบาทมีสี่ชีวิต แล้วเขาเอาจากมาดีแบบนี้ หา หนูคุยกับใครลูก

ได้ยินเต็มสองหูเลยเนาะเด็กน้อยในคลิปเนี่ย
บอกว่าคุณแม่พาไปไหว้พระทำบุญที่วัดสมาน
ก็คือจังหวัดฉะเชิงเซาอะนะวัดสมานรัตนารามนะ
แล้วอยู่น้องเนี่ยเดินไปนั่งที่ใต้ต้นไม้
แล้วเหมือนพูดคุยกับอะไรพูดกับใคร
ซึ่งน้องเขาเรียกตรงนั้นว่ายายตานี

โอ้ขนลุกเลยขนลุกเลยค่ะ

จนกระทั่งยายตานีที่เขาว่าเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวจะให้รางวัล

ดูกันไปคือเขาก็ว่ากันว่า
เด็กเนี่ยจะสามารถสื่อสารกับสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็น
หรือเหมือนกับเด็กเนี่ยสามารถพูดคุยกับแม่ซื้อได้อะไรประมาณนี้
หรือวิญญาณหรืออะไรที่เราไม่สามารถมองเห็นได้
แต่มันก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้
ว่าจริงหรือไม่จริงหรืออาจจะเป็นจินตนาการของเด็กเขาหรือเปล่า
สุดแล้วแต่ความเชื่อของคุณผู้ชมเลยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วก็ชวนคิดไงว่าหนูคุยกับใครเอ้ย
เหมือนดิฉันเลยเนาะชอบคุยคนเดียว

เป็นใช่ไหมคุยคนเดียวถูกไหม